คุณผู้ชมคะมาให้กำลังใจครอบครัวนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับครอบครัวเขามูลคดีค่ะ
คุณผู้ชมนี่เลยนะคะเป็นภาพที่พ่อรองต้องเข้าแอดมิตรโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ
ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
ที่พ่อรองต้องแอดมิตรรอบนี้ค่ะสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากพ่อรองถ่ายเป็นเลือดจนวูบ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในที่สุดนะคะและเพราะต้องอยู่รักษาตัว
ก็เลยเป็นที่มาของภาพภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปนะคะ
ยุ้ยปฐมวัลโพสต์คลิปนี้ค่ะลูกหลานและคนสนิทในครอบครัว
ซึ่งก็มีพี่เอสุภาชัยพี่จอยทีสเกิร์ตยกเค้กมาร่วมฉลองวันเกิด
อายุครบเจ็ดสิบสามปีให้กับพ่อรองทั้งที่ยังเป็นคนไข้แบบนี้เลยนะคะ
อย่าป่วยแบบนี้สิเราต้องแข็งแรงไปด้วยกันสิคะพ่อ
หนูรักและเป็นห่วงพ่อที่สุด
ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็อวยพรให้พ่อรองสุขภาพแข็งแรงในเร็ววันด้วย

โทรศัพท์หาพี่ยุ้ยเพื่อสอบถามอาการป่วยของพ่อรอง
อุ้ยบอกว่าคือครั้งนี้ที่วูบเนี่ยมาจากเลือดออกในลำไส้
พอเลือดออกก็เลยทำให้ถ่ายเป็นเลือดด้วย
ทีนี้พอถ่ายเป็นเลือดเกล็ดเลือดก็เลยต่ำ

ตอนนี้คุณหมอให้เลือดแล้วนะคะสองถุง

นับจากนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการทานอาหาร

และดูแลเรื่องการทานยาสลายริ่มเลือดของคุณพ่อด้วย
เพราะคุณหมอบอกว่าทุกอย่างมันก็สัมพันธ์กันหมด
ซึ่งคาดว่าจะรักษาตัว สองถึงสาม วันก็ออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อรอง
มีกำลังใจนะคะจะได้มีแรงกายแรงใจ
สร้างสรรค์ผลงานดีให้กับพวกเราได้ติดตามกันอีกครั้งค่ะ